การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเมื่อวานนี้ค่ะ
บุรีรำนะคะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
ก็บุกไปชนะโปรวิสเทโรได้เป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้เป็นชื่อบุรีรัมยูเนเต็ดเมื่อ หก ปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็ยังครองตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปค่ะ

เป็นโปรวิสเทโรทีมอันดับที่สิบสองเปิดสนามบุญญจินดา
ต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมนำของตารางค่ะ

เป็นจังหวะฟรีคลิกของกรกฎวิริยะอุดมสิริค่ะ
และสุดท้ายเป็นแอดก้าบูโนดาวซินวาที่โหมงเข้าไป
ให้บุรีรัมย์ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์

อีกสี่นาทีต่อมาก็มาได้ประตูที่สองค่ะ
จากเอ็ดก้าคนเดิมนะคะที่มงเสาแรกเข้าไปค่ะ

โปรลิสเทโรมาตาม ไล่ตามตีไข่แตก
จากอองชูนาทีที่ ห้าสิบแปด และในนาทีที่ เจ็ดสิบ นะคะ
ชุมพลบัวงามค่ะก็ถูกผู้ตัดสินแจกใบแดงไล่ออกจากสนามนะคะ
ทำให้เหลือสิบคนและก็ไม่สามารถทวงประตูคืนได้นะคะ
จบเกมก็บุรีรัมย์บุกมาชนะ สองประตูต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนน
ยึดจ่าฝูงต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะแล้วก็แข่งมากกว่าแบงคอกยูไนเต็ดอยู่หนึ่งนัด
แต่ว่านำอยู่ ห้า คะแนน ส่วนโปลิศเทโรนะคะ อยู่อันดับที่ สิบสอง มี ยี่สิบ คะแนนค่ะ
เอ็ม ที อันดับที่สิบเจ็ดค่ะ นาทีที่สิบเจ็ดนะคะ
ชนินไส้เอี๊ยปัดบอลมาเข้าทางอันตอนิโอเวซูรา
ซ้ำเข้าไปให้อุบลนำหนึ่งประตูต่อศูนย์

ครึ่งหลังนาทีที่หกสิบเก้าค่ะ
วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็เปิดฟรีคิกให้พานุพงศ์พลศา
ยิงฉลับผู้เล่นอุบลเข้าไปนะคะ
ทำให้ชลบุรีตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

แล้วก็ทำประตูให้ชลบุรีแซงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง

แล้วก็ ข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปค่ะ

ทำให้จบเกมเสมอกันสองประตูต่อสอง
ชลบุรีมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ ส่วนอุบลยังเป็นรองบ๊วยมี เก้า คะแนน และก็ไม่ชนะใครมา สิบเอ็ด นัดติดต่อกันแล้วค่ะ
ส่วนเวลา สิบแปดนาฬิกาสองคู่นะคะ การท่าเรือพบกับศรีสะเกษและก็สุราษฎร์ธานีพบกับสมุทรสาครค่ะ